ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค

แต่วันนี้คุณส่งหรือยัง
บาวแดงเขาแจกต่อถึงสิ้นปี

ดื่มเบาแดงหรือคันโซคูณสอง
อย่าทิ้งฝารีบส่งมาลุ้นโชค
ส่งเยอะกว่าได้ลุ้นมากกว่า

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง เห็นกองฝาคาราบาวแดงและคันโซคูณสอง

มากคือละลานตาไปหมดเลยใช่นะคะนี่แหละค่ะ
คือความตั้งใจของทุกคนที่อยากจะลุ้นโชคและแน่นอน
บาวแดงเองก็ตั้งใจที่จะมอบโชคเช่นกัน
มันก็ตรงกับสุภาษิตไทยที่เราเนี่ยร่ำเรียนกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น

จริงนะเพราะว่าใครยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากไง
มันสมกับสุภาษิตไทยที่เราเรียนมาก็จริง

เราก็ต้องเปลี่ยนสุภาษิตให้มันเข้ากับยุคสมัย

ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแอป

มันก็เหมือนสุภาษิตหรือคำนี้เหมือนกัน

ทับเออยู่ยากนะคะ ถ้าถามผมนะ ยิ่งยิ่งอี

ไม่เอาแล้วเล่นกันแบบนี้ขำ

ไม่ดราม่าไม่ดราม่านะจ๊ะ
แต่ถ้าปล่อยเวลาให้เนิ่นนานไปกว่านี้

เพราะว่าคุณผู้ชมที่เขาส่งฝามารออยู่

ไปค่ะ
มาเลยมาเลยใครจะเป็นผู้

พี่สูงอีกค่ะสูงอีกค่ะสูงอีกโอยเลยค่ะ

ไม่ง่ายเลยการจะเป็นผู้โชคดี

ใครดวงเขา มากับดวงจริงๆนะแล้วผู้โชคดีจะเป็นใคร

ผู้โชคดีได้แก่
คุณประเสริฐจุนวงจากจังหวัดปฐุมธานี
วันนี้นะคะย้ำเลยว่าบาวแดงเขาจับจริงแจกจริง

เพราะว่าเขายืนราคาสิบบาทเท่าเดิม
และอย่างที่บอกเลยว่าเพียงแค่สิบบาทเนี่ย
คุณส่งฝามาคุณได้ลุ้นรับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทเลยนะ

วมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสองห้าลาย

ต้องบอกแบบนี้ว่าบาวแดงสิบบาท
คุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
บอกเลยนะคะว่าถ้าใครอยากจะมีลุ้นนะ

แล้วก็ไปติดตามความสนุกกับเรากันต่อในตลอดข่าว กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน
บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที